เมื่อวานนี้ช่วงค่ำๆเนี่ยถ้าใครอยู่ในพื้นที่กรุงเทพจะเห็นว่ามีฝนตกหนัก
ซึ่งก็ไม่น่าแปลกใจถ้าบางพื้นที่น้ำรอระบายมีน้ำท่วมขัง มี
แต่ที่น่าแปลกใจค่ะคือที่นี่เลยอาคารรัฐสภามูลค่า หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาท

สภาพภายในอาคารรัฐสภาหลังจากเมื่อวานนี้ฝนตกหนักช่วงประมาณหกโมงเย็น
นายวัชระเพชรทองอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์ก็บอกว่า

องค์กรพอเพียงต้านทุจริตสตรองของสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรค่ะ

มันเป็นภาพของโซนการจัดนิทรรศการ เก้าสิบ ปีรัฐสภา

เนี่ยค่ะน้ำเข้าไปท่วมแบบนี้แล้วคือ

พังล้มระเนระนาดมีน้ำฝนไหลเจิ่งนองทั่วพื้นนะคะ

มูลค่าการก่อสร้างมันไม่ใช่น้อยนะ

นายวัชระเนี่ยตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า

สะท้อนถึงความบกพร่องของการก่อสร้างอาคารรัฐสภาแห่งใหม่ใช่หรือไม่
เพราะเมื่อมีฝนตกน้ำรั่วน้ำท่วมทุกครั้งเลย
ขณะที่ทั่วอาคารก็จะมีน้ำรั่วน้ำหยดน้ำซึมหลายสิบจุด
ก่อให้เกิดความเสียหายต่อทรัพย์สินของทางราชการ
แล้วเวลาเกิดขึ้นทีไรก็มีคำสั่งจากหัวหน้างาน
ห้ามเปิดเผยเรื่องนี้ต่อบุคคลภายนอกเนี่ย

กางร่มกันอย่างกับอยู่ข้างนอกอะไรอย่างนี้นะคะ

บริเวณพื้นไม้ที่น้ำฝนไหลท่วม

ไม่เป็นไปตามข้อกำหนดในสัญญาที่กำหนดว่า

อย่างไรก็ตามส่วนตัวเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง

บันดาลให้พายุฝนสาดซัดน้ำไหลทะลัก
ท่วมอาคารรัฐสภาที่ชั้นหนึ่ง
เพราะว่ามันเป็นพื้นไม้ที่สร้างผิดสเปค

แล้วก็เนี่ยมันก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะคะ
อันนี้เป็นข้อมูลที่เกิดขึ้นนะคะ
เดี๋ยวก็ต้องรอข้อมูลชัดเจนว่าคือมันยังไง

แล้วมันจะเกิดน้ำท่วมแบบนี้ต่อไปหรือไม่

บ้านเราหลักไม่เท่าไหร่ยังไม่รั่วเลยเนาะ ค่ะ